แต่ว่าครั้งนั้นเป็นการเปิดให้ชมฟรีแต่ครั้งนี้ห้าสิบบาทเราเชื่อมั่นนะครับ
ชาติไทยในเกมวันพรุ่งนี้ครับ ศึกยอดมวยไทยรัฐกันต่อครับ
ทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นบรรยากาศการชั่งน้ำหนัก
เฉพาะคู่เอกนพกฤษนะครับเจอกับไข่วันเล็กมา
พอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่ครับ สำหรับคู่เอกนะครับ
มีเข็มขัดในแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์เป็นเดิมพันนะครับ
มุมแดงนพกิจกกรรมนาศมวยซ้ายนะครับ
ต่อยได้หนักหน่วงวงในเนี่ยเด้งตีเข่าก็ดีนะครับ
มีศอกสวนด้วยฟอร์มหลังนี่เสมอทั้งไฟป่าสอนรงฤทธิ์
แล้วก็แพ้วินัยเล็กอาโย่งยิมนะครับแล้วก็แพ้เพชรมะกอกสิทธิ์ดาบไหม
ชนะวาฮิตแสงมรกฏและล่าสุดเพิ่งเอาชนะทางไข่วันเล็กต่อหลักสอง
คู่ชกในวันนี้แบบเส้นแดงผ่าแปดที่อุทัยธานีนะครับ
จนต้องมีการรีแมชกันในวันนี้ครับ มุมน้ำเงินไข่หวานเล็กชื่อเดิมก็คือ
เลือดเดือดศักดิ์หอมศิลป์นะครับเป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงแล้วก็เป็นมวย
กล้าแลกกล้าสวนนะครับฟอร์มหลังแพ้น็อกยกสามก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
ชนะอินทราชัยชห้าพยักษ์แพ้ทักษิณเล็กสิทธินิวัฒน์
เมื่อเช้านี้ก็มาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่
ผ่านตาชั่งแบบสบายครับ
ประกอบพรสุรินนะครับ เจอกับประกาศเพชรต่อหลักสองพอดีพิกัดเช่นเดียวกัน
คู่แรกหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับพันฤทธิ์สิทธิ์กำนันจีรวัตรมาพอดีพิกัด
พบกับพิชิตสิงห์ปสมานนะครับมา หนึ่งร้อยหกจุดแปด ก็ลดไปจุดแปดครับ
ห้ามพลาดนะครับทุกวันเสาร์มวยดีแบบนี้ครับ
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ